เอกลักษณ์การตำข้าวกันหน่อยนะคะบอกกันเลยว่าที่เนี่ยนะ
เขาตำกันไม่ธรรมดาลีลาเป็นยังไงไปดู
ม่วนคักม่วนแน่พ่อแม่พี่น้อง
เขามาตำข้าวหรือเขามาเต้นเนี่ย
เต้นหรือเน้นตำ ทั้งเต้นและตำ

จัดขึ้นมาในงานเทศกาลนุ่งไหมใส่ประเกือมเรื่อมกันตรึม
ฟังชื่อก็รู้แล้วว่ามีความเป็นชาวไทยเชื้อสายเขมรผสม

และนี่นะคะก็จัดอยู่ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์
ทางในอำเภอขวาวสินนรินร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นห้าแห่งนะคะ
จัดงานนี้ขึ้นมาเป็นครั้งที่สิบสองแล้วนะ
มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
สืบสารศิลปะวัฒนธรรมที่โดดเด่นนะคะรวมไปถึงเอกลักษณ์อย่างการทอผ้าไหม
ผ้าไหมสุรินนี่ขึ้นชื่อมากนะโด่งดังไปทั่วโลกนะ
เขาสืบทอดภูมิปัญญามาจากบรรพบุรุษ
และนอกจากนี้ยังมีการทำเครื่องเงิน
หรือชาวสุรินเนี่ยเขาเรียกว่าประเกือม
ทำแบบนี้มายาวนานเกือบห้าร้อยปีแล้วค่ะ
เห็นไหมน่าสนใจมากนะ
และในงานนี้ก็มีการแข่งขันที่เราให้คุณผู้ชมได้เห็นกันไปแล้ว

งานนี้นะคะมีผู้เข้าแข่งขันชายสองคนหญิงสองคนมากันเป็นทีมค่ะ
ต้องแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองนะ
ต้องนุ่งผ้าไหมต้องใส่ปลาเกลือม
แล้วก็มาเต้นโชว์มารำโชว์มาฝัดข้าวโชว์แบบนี้
กรรมการนี่บอกเลยว่าโอ้โหหนักอกหนักใจจริง
นะคะนับตั้งแต่เริ่มการแข่งขันนะคะ
ทุกคนก็ใส่เต็มคาราเบลเลยนะคะ
งัดลีลาเด็ดมาสุดเหวี่ยงแบบไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ
โอ้โหแม้แต่กองเชียร์ก็ไม่ยอมกัน
รุ่นจิ๋วก็มีใช่นะคะคนที่ไม่ได้แข่งแต่ก็เชียร์สุดฤทธิ์เหมือนกัน
เต้นไปด้วยกันค่ะซึ่งงานนี้นะคะทางผู้ที่ชนะเลิศ
ก็จะได้รับเงินรางวัลจากองค์การบริหารส่วนตำบลปราสาททอง
นั่นก็คือรับเงินรางวัลไปถึง สามพัน บาทค่ะ
ก็ไม่น้อยนะ ประสาททองรับไปเลยจ้า
นี่เสร็จแล้วตำเสร็จแล้วเอามาให้ดูเอามาให้ดูผลงานนี่ไม่ธรรมดา
ใช่ไม่ได้ตำกันเล่นตำทิ้งตำ ขว้าง ตำออกมาเลยนะคะ ตำ จริงจังอะ นี่ดู
แล้วข้าวสุรินนี่ก็คือข้าวแพงข้าวดีด้วยทีเดียวนะคะ

หลายคนชอบข้าวจากสุรินทร์เขาบอกว่าหอมอร่อย
ผ้าไหมก็ดีดนตรีก็เพราะเครื่องประดับก็สวย
เห็นไหมคะนอกจากความยิ่งใหญ่ของงานช้างแล้ว
ยังมีงานประเพณีดีแบบนี้ด้วย
พ่อแม่พี่น้องชาวสุรินทร์กับมวลซืนกันค่ะ